พูดถึงนักฟุตบอลนะครับเวลามีโอกาสแข่งขันกีฬามหากรรมต่าง
ที่เกิดขึ้นในบ้านเรานะครับโอกาสสำคัญก็คือการลงเล่นกีฬาที่ตัวเองนั้นไม่ถนัด
ถึงแม้ว่าจะเป็นฟุตซอลแต่ว่าไม่ใช่งานง่ายนะครับ
ไปดูเรื่องนี้จากคุณชูศักดิ์วงทองดีนะครับกับนักฟุตบอลหญิงที่ต้องมาเล่นฟุตซอลครับ
นั่นก็คือน้องแอมณัฐวดีปล่ำนาค สาวน้อยวัย สิบเจ็ด ปี ดีกรีนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยรุ่น
อายุไม่เกิน สิบเก้า ปี ซึ่งปกติเราจะเห็นเธอโลดแล่นอยู่บนผืนหญ้า
แต่ไหนวันนี้เปลี่ยนแนวมาโชว์สเต็ปโต๊ะเล็ก

ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายบอลครองบอลหรือการยิงประตู
จนพาทีมเอาชนะคู่แข่งทะลุเข้าชิงได้สำเร็จ
ผมบอกเลยนะครับว่าเธอน่าจะเอาดีทางนี้ได้เลยแหละครับ

ว่าทำไมถึงมาลงแข่งขันฟุตซอลในกีฬานักเรียนครั้งนี้
แทนที่จะเป็นฟุตบอลทางถนัดของเธอ
ก็อาจารย์เขาอยากให้มาช่วยประคองเกมของฟุตซอลค่ะ
มาช่วยเพื่อนแล้วก็น้อง

จะปรับมาบอลใหญ่ตอนติดทีมชาติตอนสิบสามค่ะ
พี่สอนว่ามันเคลื่อนตัวมากกว่า
ถ้าฟุตบอลสำหรับแอม

ก็มันไม่ได้ซับซ้อนเหมือนฟุตซอลอะ
คือประมาณแบบถ้าเราเล่นกลางอย่างนี้ก็จ่ายเพื่อน
ไม่ได้ต้องแบบจำว่าเออต้องให้ตรงนี้ต้องมาเล่นอย่างนี้อีกแล้วต้องอย่างนี้อีก
ฟังเหตุผลและความแตกต่างระหว่างการเล่นฟุตซอลและฟุตบอลจากเธอกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ
แต่จริง ๆ แล้วเธอนั้นชอบอะไรมากกว่ากัน เดี๋ยวเราไปฟังกันครับ
แม่ยังไงก็ขอให้คว้าเหรียญทองให้ได้นะครับ แต่อย่าหลงเสน่ห์ฟุตซอลจนลืมฟุตบอลไปนะครับน้องแอม
กฤษณะภูมิลินถ่ายภาพ ชูศักดิ์วงทองดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน